จะบอกว่าทำไมไปหนึ่งสองสาม

เฮ้ย มุกเชอรี่ได้
นายนพัฒน์กับใบเฟิร์น
นี้คุณผู้ชมค่ะโอ้โหขึ้นเทรนด์ทวิตในโซเชียลเนี่ย

ปับเลยกับคำพูดของนายนพัฒน์
ผู้ชายคนนึงมาสารภาพรัก

วนไปวนมาอุ้ยจะขิดคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้การเปิดใจของน้องนายนพัฒน์กลายเป็นกระแสกระหึ่มโซเชียลจริง
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยสารภาพว่ารู้สึกชอบใบเฟิร์นพิมชนก

แล้วต้องบอกแบบนี้นะคะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งนายแล้วก็ใบเฟิร์นเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์มาตลอดใช่ไหมว่าก็เป็นเพื่อนกัน
ความสัมพันธ์ของเขาตั้งแต่รู้จักกันจนถึงก่อนจะเมื่อวาน
เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันจริงซึ่งก็เป็นแบบนั้นมาตลอดค่ะ
ความจริงเป็นแบบนั้นเลยแต่น้องนายเนี่ยมายอมรับว่า
หลังจากที่ได้กลับมาจากทริปที่เขาไปมิลานด้วยกันเนี่ยเทปนี้เทปนี้คุณผู้ชม
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมันรู้สึกแบบสปาร์คขึ้นมาในใจ
มันรู้สึกพิเศษมากกว่าเดิมแล้วก็เหมือนเป็นการรู้สึกว่ารู้ใจตัวเองมากขึ้น
ว่าต้องการมีใบเฟิร์นในชีวิตในฐานะคนพิเศษด้วย
นี่คุณอย่าเพิ่งกรี๊ดกรี๊ดกันต่อเลย

พี่หนุ่มกัญชัยรู้โลกก็รู้เหมือนกัน
พี่หนุ่มก็เปิดทางด้วยการมาเล่าประเด็นนี้คุณผู้ชมในรายการข่าวใส่ไข่ช่องไทยรัฐทีวีเราเนี่ย
จนเกิดเป็นกระแสข่าวลือว่าน้องนายกับใบเฟิร์นเขากำลังแอบกุ๊กกิ๊กยุกยิกกันนะเปล่า
น้องนายก็บอกในวงสัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะว่าหลังจากที่พี่หนุ่มเล่าในรายการปุ๊บ
โอ้โห ผมทำไงดีผมทำไงดีตัดสินใจโทรไปหาใบเฟิร์นเองเลย
โทรไปแล้วจะพูดว่าอะไรรู้บ้างหรือเปล่าคุณ
เดี๋ยวไปฟังน้องนายเขาเล่าเองดีกว่าค่ะ

ปรึกษาว่าพี่หนุ่มครับทำยังไงดีครับ
ผมว่าผมพยายามทำให้เขาเห็นแล้วว่าผมชอบเขา

ผมก็เลยต้องรีบยกสายโทรหาใบเฟิร์นเลยครับ
ว่าใครทำอะไรอยู่

เขานะครับ เออแล้วแล้วแล้วใบเฟิร์นว่าไงบ้างใบเฟิร์นว่าไงบ้าง ใบเฟิร์นว่าไงบ้าง
ก็ เขาก็

มารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ผมต้อง ไม่เป็นเพื่อนเขาแล้วครับ

จะเป็นอะไรผมไม่มั่นใจแต่ว่าตอนนี้ผมชอบเขาครับ
นะครับที่เหลือก็ ก็อยู่ที่เขาแล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ตบมือ จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ผมรู้ว่าผมชอบเขา ชอบ น้องนายว่าเงี้ย
ลูกสาวเราอะใบเฟิร์นว่าไง โทรหาเลยค่ะ แต่โทรไปยังไม่รับนะ

คือจริงคือเราต้องเคารพอย่าไปกดดันนางนะ
แต่ลูกสาวนะคะในฐานะที่อยู่กันมายาวนานมาก

จนแบบว่าคือเอาจริงใบเฟิร์นผู้ชายจีบเยอะมาก
ถ้าให้ดิฉันเล่านะ
หลังไมค์พระเอกดังโอ้โหมากมายหลายคน
แต่ถ้าเป็นน้องนาย

เพราะว่าใบเฟิร์นมันจะตอบยังไงดีเนี่ย
แล้วคือเขินจริงคุณผู้ชมฟังจากเสียงสัมภาษณ์ มือไม้สั่น
คือนักข่าวเนี่ยกรี๊ดกันแบบวงแตกเหมือนกันนะแบบโอ้โห

ที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ใช้หัวสมองคิดเลยครับ

ผู้ชายให้เกียรติเราขนาดนี้